แต่ว่าข่าวแรกนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ

บุกมินิบิ๊กซีแถวลาดพร้าว

บอกว่าเอาเงินมาถ้าวิ่งหนีจะแทงนะ
พอได้เงินไปนะฮะโจรรายนี้บอกว่า
ขอโทษนะพอดีพี่มีลูก
นี่นะครับในช่วงจังหวะที่กำลังจับพนักงาน

และใช้มีดจี้นะครับเพื่อให้พนักงานไปเปิดเก๊ะ

พนักงานจะกลัวแค่ไหนคุณวินาทีนั้น

แล้วก็ตำรวจสนลาดพร้าว
รับแจ้งเหตุชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
สาขาโพแก้วแขวงคลองจันทร์เขตบางกะปิกรุงเทพนะครับ
ก็บริเวณถนนลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ
เป็นร้านสะดวกซื้อมินิบิ๊กซีนะครับ
เกิดขึ้นเวลาสักประมาณตีสามกว่า
เจ้าหน้าที่ก็รับแจ้งตอนใกล้จะตีสี่แล้วนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกรุ่งสกุลบุญกระพือ
ภูมิกับการสนราชพร้าวแล้วก็ฝ่ายสืบสวนสนราชพร้าวเนี่ย
เดินทางเข้าไปตรวจสอบอย่างพื้นที่ในจุดเกิดเหตุนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุพบพนักงานหญิงของร้านนะฮะ
ยืนรอเจ้าหน้าที่ด้วยสีหน้าที่ตื่นตกใจคุณ
เพราะว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์ร้ายมาเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ
ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าขณะที่เธอกำลังยืนอยู่ที่ชั้นวางสินค้า

ขณะนั้นนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อแขนสั้นสีครีม
สะพายกระเป๋าสวมหมวกแก๊ปสีดำ
เดินเข้ามาในร้านก่อนที่จะใช้อาวุธมีดจี้เธอ
แล้วก็พูดขู่บอกว่าเอาเงินมาถ้าวิ่งจะแทง
พนักงานหญิงคนดังกล่าวนะฮะก็ถูกบังคับให้ไปเปิดลิ้นชักเก็บเงิน
ด้วยความที่เธอก็กลัวตายคุณกลัวถูกแทงกลัวถูกทำร้ายนะฮะ
เธอก็เลยไปตามที่เจ้าโจรสั่งไปที่เคาน์เตอร์เก็บเงิน
ส่งเงินสดให้คนร้ายไปจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท
โดยก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไปคนร้ายพูดกับเธอว่าไงรู้ไหมฮะ

จากนั้นก็รีบวิ่งออกจากร้านไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่
หลบหนีมุ่งหน้าไปทางปากซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ
ซึ่งทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกรุ่งสกุลก็เปิดเผยข้อมูล
ว่าจะมีการ ติดตาม คนร้าย อย่างไรนะฮะครับเหตุการณ์เบื้องต้นเป็นยังไงครับ เรารับแจ้งเหตุตรงนี้ ก็ข่มขู่เอาเอาเงินนะฮะ แต่พอได้เงินเสร็จหลังจากนั้นก็ ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบปี สิบห้าครับ ครับ แนวทางสืบสวนของตำรวจหลังจากนี้ครับ
จะวางกำลังหรือตรวจตายังไงบ้าง ครับก็จากนี้ไปเราก็อาศัยจากกล้องวงจรปิดภายในร้านบิ๊กซีนะครับแล้วก็เราจะไล่กล้อง
เนี่ยตำรวจก็บอกถึงรูป ภัณฑ์สันฐานคนร้ายนะ ฮะ ก็ข่มขู่เอาเอาเงิน
เพราะเห็นจากกล้องวงจรปิดชัดเจนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เรื่องของรถจักรยานยนต์

แล้วก็การที่จะตามสืบก็ต้องดูจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ซึ่งจะหาว่าคนร้ายหลบหนีไปทางไหน
แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปให้ได้นะครับ
โดยพนักงานของร้านนะคุณเธอก็ตกออกตกใจ
เธอบอกว่าเธอเองก็มีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีคนในครอบครัวเหมือนกัน

อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ